เศรษฐกิจติดจอวันนี้มีข่าวดีเรื่องของคนใช้รถที่เติมน้ำมันดีเซลครับ
เพราะล่าสุดคณะกรรมการกบนนั้นมีมติปรับลดดีเซลลงอีก ห้าสิบ สตางค์
มีผล ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็เป็นการปรับลดครั้งที่สองในรอบเดือนนะครับ
นายวิสักวัฒนศัพท์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
หรือว่าสกนชเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
หรือว่ากบนนั้นมีมติเห็นชอบให้ปรับลดราคาน้ำมันขายปลีกดีเซลลงครั้งที่สองของเดือนนี้
ลงอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ
ส่งผลให้ราคาน้ำมันดีเซลจะปรับลดลงมาอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่สตางค์ต่อลิตร
และมีผล ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
โดยการปรับลดครั้งนี้เป็นการปรับลดครั้งที่สองในรอบเดือนนี้นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้กรบนเองก็มีมติให้ปรับลดราคาดีเซลลงไป
สตางค์ต่อลิตรมีผลในวันที่สิบห้าก็คือ
เพิ่งจะผ่านมาแป๊บเดียว สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เนื่องจากว่าราคาน้ำมันดีเซลตลาดโลกนั้นยังผันผวนไม่มากนะครับ
ทำให้การบริหารสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นปรับตัวไปทิศทางจะดีขึ้น
ล่าสุดนะครับสถานะของกองทุนน้ำมันณวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ติดลบลดลงเหลือหนึ่งแสนแปดพันกว่าล้านบาท
แล้วก็สามารถเก็บเงินเข้ากองทุนเพิ่มได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทต่อสัปดาห์ครับ
แนวโน้มดีเซลอาจจะมีการปรับลดลงไปอีกหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยกันนะครับ
ฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกันหน่อยนะครับ ภาษีสรรพสามิตที่ทางกระทรวงคลังช่วยอยู่ห้าบาทเนี่ยมันจะสิ้นสุด วันที่ยี่สิบพฤษภา ซึ่งตรงนั้นเราก็ต้องมอนิเตอร์ต่อ ถ้าสถานการณ์ผันผวนถ้าภาษีจริงๆถ้าภาษีถอดออกเนี่ยกองทุนก็แทบจะไม่ได้อะไรเลย ซึ่งภาระสภาพคล่องเราก็ยังติดหนี้อยู่ประมาณ
มาณแสนล้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องคิดหลาย ๆ มิติ แล้วก็เสนอบอร์ดหลาย ๆ scenario และทางบอร์ดถ้ามองในเรื่องของการตัดสินใจ
ก็จะจะทำให้ดีที่สุดอะว่าว่าอย่างนั้นนะครับ นอกจากนี้ครับที่ประชุมกบนยังเห็นชอบให้จัดเก็บอัตราเงินเข้าส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมนะครับให้มีส่วนต่างจากน้ำมันดีเซลเกรดธรรมดานะครับทั้ง บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรจากเดิมนะครับมีส่วนต่าง